คุณผู้ชมขามาตามข่าวกันหน่อยเพราะว่าหลายคนเป็นกังวล
เนื่องจากพายุโนรูที่มันพัดผ่านเข้าไทยมาเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะพี่บินลงพื้นที่น้ำท่วมตอนนี้
ยอดเยอะมากเลยนะคะ
บอกเลยว่าโอ้โหน้ำตานองกันทั่วประเทศล่ะคราวนี้นะ
คุณผู้ชมนะเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันสถานการณ์น้ำท่วมน่าเป็นห่วงหลายพื้นที่ค่ะ
โดยเฉพาะที่อุบลนะฮะอย่างกู้ภัยใจพระพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
เรียกได้เลยว่าปักหลักช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อุบลมาร่วมสัปดาห์แล้วคุณผู้ชม
ระดับน้ำเนี่ยมันก็สูงบ้างบางพื้นที่ก็ต่ำแต่ก็ยังคงท่วมขังอยู่นะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะก็มีงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตที่กรุงเทพนะจริงเนี่ยพี่แกต้องไปงานนี้นะ
แต่ด้วยความว่ามันมีภารกิจน้ำท่วมยังหนักหนาอยู่ทิ้งไม่ได้ค่ะ
พี่บินก็เลยขออยู่ในพื้นที่ก่อนช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องอยู่
และไม่ใช่แค่ลงพื้นที่ไปช่วยตามบ้านเรือนที่โดนน้ำท่วมนะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยพี่บินช่วยอาสาดูแลชาวบ้านที่ต้องอพยพมาอยู่ที่ศูนย์พักพิง
กว่าครัวเรือนคุณผู้ชมคือนอนบ้านกันไม่ได้เอาพูดตรง
ช่วยหาที่พักข้าวปลาอาหารถุงยางชีพ
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือให้คนละห้าร้อยบาทด้วยนะคะ

คือนอกจากมอบความช่วยเหลือให้พี่น้องที่กำลังลำบาก

คุณตาท่านนี้คุณผู้ชมพอเห็นว่าพี่บินมาแล้วคือจำได้ไง
ดาราในดวงใจดึงเข้าไปก่อนเนี่ยภาพนี้เลยคุณผู้ชม
ความยากลำบากก็ยังได้เห็นภาพสุดประทับใจแบบนี้
ไม่ใช่ผู้รับที่ดีใจอย่างเดียวนะคะ
ผู้ให้อย่างพี่บินแล้วก็ทีมงานก็อิ่มเอมไปตามกันเหมือนกัน

ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะนายกหา
ไม่ได้ทะลึ่งตึงตังชื่อเขาแบบนี้จริง
พี่เฉลิมพลมาลาคำคุณผู้ชม
ไม่ให้เสียชื่อนักร้องหมอลำนะคะ
แม้ว่าตอนนี้จะดำรงตำแหน่งนายกอบตท่าลาศ
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ
ก็ขอใช้เสียงเพลงช่วยเยียวยาหัวใจพี่น้องชาวอุบลหน่อย
ตอนนี้ประสบภัยน้ำท่วมหลายพื้นที่เลย
นั่งเรือลงพื้นที่คุณผู้ชมลงไปด้วย
ร้องเพลงไปด้วยให้ชาวบ้านรู้ว่านายกหำมาช่วยแล้วนะ

น้ำตาคนอุบลร้องสดเลยค่ะไปดูบรรยากาศค่ะ
จะทนช้ำใจอีหลี แต่ว่าน้ำใจ คนไทยนั้นมีมากกว่า
หลั่งไหลกันมา ซับน้ำตาให้คน อุบล
เสียงยังหวานสดใสเพราะอยู่นะคุณผู้ชมนะ
เพลงซึ้งเพลงเศร้าก็จริงไม่ใช่เพลงใหม่ด้วย
ซับน้ำตาคนอุบลซับกันมาแล้วหลายปีคุณผู้ชมนะฮะ
อย่างที่บอกไปนี่คือผลงานที่พี่เฉลิมพลมาละคำนี้นะ

ครั้งก่อนนู้นน้ำท่วมใหญ่อุบลปี
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อผู้ใหญ่หำตอนนี้เรียกผู้ใหญ่หำไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนแล้ว นายกหำ เป็นนายกหำ
ผ่านไปสามปีอุบลโดนอีกแล้วน้ำท่วมหนักอีกรอบค่ะ
นอกจากให้การช่วยเหลือดูแลพี่น้องในฐานะนายกอบตแล้ว
เฉลิมพลก็ขอมอบบทเพลงเพราะนี่แหละค่ะ
แทนกำลังใจกับพี่น้องผู้ประสบภัยทุกคนนะคะ

ไปแบบตามซอกตามซอยหลายหมู่บ้านเลย

คุณดูสิน้ำถึงหน้าต่าง
อีกนิดนึงคือถ้ายืนขึ้นบนเรือเนี่ยไม่ได้นะ

ชนเพดานแล้วนะถูกต้องน้ำสูงมากนะโหเอาใจช่วยพี่น้อง

หลายพื้นที่ประสบเหตุอยู่กันอยู่ตอนนี้เนาะ
ระวังด้วยนะคะพวกสัตว์เลื้อยคลานที่มันมาตามน้ำอย่างนี้นะคุณผู้ชมค่ะ